ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ยังอยู่กับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะคะ
เพราะว่ามีความคืบหน้ามาจากคณะกรรมการปฏิรูปค่ะ
เขาเพิ่งจะมีมติออกมาเลยสำหรับการตั้งคณะกรรมการอิสระพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ
หรือว่ากอตรได้ยินชื่อคณะกรรมการแล้วรู้สึกประชาชนน่าจะชอบใจไหม
เพราะว่าเหมือนกับหลายคนก็เคยพูดว่าเอ๊ะแล้วถ้ามีปัญหากับตำรวจจะต้องไปหาใคร

เรื่องนี้ติดตามพร้อมกันเลยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ใครที่ติดตามเรื่องการปฏิรูปตำรวจ
ข่าวที่ว่านี้น่าจะถือว่าเป็นข่าวดี
แล้วจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ใน อนาคตเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย

เมื่อตำรวจถูกร้องเรียน
ตำรวจไปทำอะไรนอกลู่นอกทาง
ไปรับสวยไปรีดไถไปทำอะไรที่นอกรู่นอกทางเนี่ย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะมีหน่วยงานหนึ่งที่คอยตรวจสอบ
ไปดูซิว่ามีข้อเท็จจริงจริงหรือไม่จริง
ถ้าจริงก็ตั้งกรรมการสอบสวน
เมื่อตั้งกรรมการสอบสวนแล้วจะมีโทษยังไง

หน่วยงานนั้นเราเรียกกันว่าเจรตำรวจแห่งชาติ

ถ้ามีเจรที่เด็ดขาดจริงจังก็พอพึ่งได้
เขาจะสอบอย่างตรงไปตรงมาแล้วเสนอบทลงโทษทางวินัยอะไรยังไง
แต่ว่าบางยุคบางสมัยพึ่งไม่ได้
เพราะว่ากลายเป็นว่าตำรวจสอบตำรวจกันเอง
แล้วถ้าไปเจอตำรวจที่กระทำความผิด

ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดเอาโทษ
ทั้งทั้งที่คนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง

ตำรวจที่นอกรู่นอกทางก็ไม่ค่อยได้รับการลงโทษ
ถ้ามีเส้นมีสายหน่อยอย่างที่ว่าเรื่องเงียบไปเลย
ฉะนั้นกระบวนการตรวจสอบตรงเจเลนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญ
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจชุดใหญ่
เมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวออกมา
ก็เลยทำให้เรามีความหวังว่าต่อไปนี้
ถ้าเป็นอย่างที่ว่านี้ตำรวจที่นอกลู่นอกทาง
ตำรวจที่ทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย
น่าที่จะเกรงกลัวมากขึ้น
ขอไปดูรายละเอียดในข่าวหน่อยนะครับ
รายละเอียดในข่าวก็คือว่ามีคำ อธิบายมาจากคุณมานิตสุขสมจิต
ประธานคณะอนุกรรมการสื่อสารกับสังคม
ในคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมของตำรวจนี่แหละ
ท่านแถลงผลว่าที่ประชุมมีมติตั้งกรรมการอิสระ
อิสระนะครับ พิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ
ทั้งหมดเนี่ยกรรมการชุดนี้มีเก้านาย
ประกอบไปด้วยเจรหนึ่งคนรองจำเรตำรวจอีกสองคนหรือสองนาย
ผู้ทรงคุณวุฒิอีกหกนาย
แล้วในหกนายผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย สี่คนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านยุติธรรม
ด้านนิติศาสตร์ด้านการบริหารงานภาครัฐ
มีประสบการณ์เคยรับราชการและดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่า
รองอธิบดีเทียบเท่าหรือไม่น้อยกว่าสองปี
นี่สี่คนนะ อีกสองคนเนี่ย เคยรับราชการตำรวจ
แล้วเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหรือเทียบเท่าไม่น้อยกว่าสองปี
ถามว่าคณะกรรมการอิสระที่ว่านี้ จะเป็นยังไงต่อ
ตำแหน่งนี้สำคัญนะครับจะต้องได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง
มีวาระห้าปีและอยู่ในวาระวาระเดียว
แล้วพอครบสองปีครึ่ง ก็ กอตรชุดแรกเนี่ย
ให้กตรผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละกลุ่มจับสลาก
พ้นจากตำแหน่งไปครึ่งหนึ่งของจำนวนที่มีอยู่
กอตรผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละกลุ่ม
คณะกรรมการจะเป็นผู้แต่งตั้งกรรมการสัญหาเจ็ดคน
เพื่อคัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิ
ทีนี้ท่านอธิบายว่า สาเหตุที่ ให้มีกอตร.
เนื่องจากว่าขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนมายังจเรตำรวจ
ให้พิจารณาจำนวนมากถึง สองพันหกร้อย ถึง สามพัน เรื่อง
นี่ดูนะฮะที่ร้องเรียนกันมาเนี่ย
แต่ว่า เจรตำรวจสามารถพิจารณาเรื่องได้เพียงปีละ ห้าสิบเรื่อง
เพียงปีละห้าสิบเรื่องเนี่ยสามพันเรื่องเนี่ย
ท่านคำนวณเอาเองกันแล้วกัน ว่า กว่าจะหมดเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
ฉะนั้น เมื่อตั้งคณะกรรมการกอตรคณะกรรมการอิสระ
ผมเข้าใจเอาเองและคิดเอาว่าไม่ควรจะมีหน้าที่ ที่จะพิจารณาคำร้องเรียนเท่านั้น
แต่ว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย ควรจะมีหน้าที่ในการ พิจารณา ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
แล้วจะเสนอบทลงโทษเป็นยังไง

แต่ก่อนเนี่ย เวลาคณะกรรมการจะตรวจสอบก็มีเจรจำรวจเนี่ยตั้งกรรมการขึ้นมา
พอไปตรวจสอบบางทีก็ลูบหน้าป่าจมูกกันก็คือว่าตำรวจสอบตำรวจด้วยกันนี่แหละ
ถ้ามีเส้นมีสายหายไปเลย
แล้วก็ทำให้ตำรวจไม่เกรงกลัวระบบของเจรตำรวจ

ถ้ารู้ว่าตัวเองมีเส้นเนี่ยไม่กลัว
แต่ต่อไปนี้เนี่ยมีคณะกรรมการอิสระที่มาจากคนนอกนะหกคนนะ
ในเก้าคนเนี่ยมาจากคนนอกหกคน
คนนี้เราคาดหวังว่าเขาจะไม่ไปเอออห่อหมกกันด้วยหรอก
จะดำเนินการสอบสวนอย่างตรงไปตรงมา
ตำรวจที่นอกคอกไม่ดี
คิดมีดีไม่ร้ายไปรับสวยไปรีดไถไปทำอะไรก็ตามแต่
ถ้ามีการร้องเรียนก็จะเข้ามาสู่คณะกรรมการอิสระ
ย้ำนะก็ใช้ชื่อว่าคณะกรรมการอิสระ
แปลว่าไม่ได้อยู่ใต้ร่มเงาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คณะกรรมการชุดนี้ จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ดูซิว่าเรื่องที่เขาร้องเรียนมาแต่ละเรื่องมีมูลหรือไม่มีมูล
ถ้ามีมูลตรวจสอบหาหลักฐาน
ถ้าตรวจสอบหาหลักฐานได้มีมูล
ตกลงกันเลยว่าแล้วจะให้ลงโทษทางวินัยยังไง
ถึงขั้นไหนให้ออกไล่ออกปลดออกไม่รู้
แต่ว่ากระบวนการตรวจสอบที่จะเอาโทษกับตำรวจที่ถูกร้องเรียนเนี่ย

จะต้องเด็ดขาดเข้มข้นขึ้น
แล้วในข่าวเนี่ยบอกว่าสำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จริงอยู่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของ พบตร.
แต่เจรแห่งชาติเนี่ยจะไม่ขึ้นต่อโดยตรงต่อสำนักของผบตร.
อันนี้ก็มีความเป็นอิสระในระดับหนึ่ง
ผมถึงบอกว่านี่ไง
เป็นข่าวเล็กแต่จะเป็นข่าวดีในเชิงปฏิบัติ
ทุกวันนี้ที่ประชาชนมีความรู้สึกเอือมระอากับตำรวจบางกลุ่ม
จมปลักอยู่กับผลประโยชน์
รับสวยเอาเงินไปซื้อตำแหน่ง
ซื้อตำแหน่งได้แล้วก็ไปถอนทุนคืน
ไปรับสวยกับสิ่งธุรกิจสีเทาสิ่งผิดกฎหมาย
สิ่งผิดกฎหมายก็ดำรงคงอยู่ได้ ต่อไป
แล้วสิ่งผิดกฎหมายที่ดำรงคงอยู่ได้นั้นก็มีผลกระทบต่อสังคม
มีผลกระทบต่อเยาวชนสารพัดสารพันธุ์
บ้านเมืองเรามีปัญหามาอย่างนี้
เพราะคนถือกฎหมายไม่ตรงไปตรงมา
ที่ไม่ตรงไปตรงมาก็เพราะว่า
มุ่งแต่จะเอาผลประโยชน์

ต่อไปนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเอาสิ
น่าสนใจมากว่าคณะกรรมการอิสระที่มาจากด้านนิติศาสตร์
ด้านรัฐศาสตร์ด้านอะไรต่ออะไรที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย
จะทำให้ สังคมของสะอาดตำรวจสะอาดขึ้นแค่ไหน
เราลองคิดดูสิครับว่า ถ้าคณะกรรมการชุดนี้เด็ดขาดจริงจัง

ผบตรทำเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องลงโทษตามนั้น
แล้วถ้ามีความผิดทางวินัยส่งดำเนินคดีเป็นคดีอาญาติดคุกติดตาราง
ผมเชื่อว่าพฤติกรรมนอกลู่นอกทางอย่างนี้ จะหายไป
หายไปไม่หมดอย่างน้อยก็ต้องหายไปเยอะ
ไม่ใช่วันดีคืนดีให้คุณโจ้สปอร์ตไลท์ ออกมาเปิดเผยทีนึงว่าโอ้โห
ที่ภูเก็ตรับสวยกันเดือนหนึ่งเป็นร้อยล้านที่นั่นที่นี่
ที่กรุงเทพมหานคร รับสวยจากสถานบริโภคสถานบริการเพื่อแลกกับการ เปิดเลยเวลา
กับการปล่อยให้เยาวชนเข้าไปมั่วสุมพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ปล่อยให้มีธุรกิจอะไรที่ผิดกฎหมายเยอะแยะไปหมด เพื่อเอาเงินเขา แล้วก็แลกกับการไม่จับกุม
ตำรวจชั้นผู้น้อย ไปทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ายศไม่มีภาคพอไม่มีบารมีมากพอ
ก็เที่ยวไปหากินกับรีดไถ เล็กๆน้อยๆเจอมอเตอร์ไซค์รีดไถมอเตอร์ไซค์เจอ รถกระบะรีดไถรถกระบะ
เรื่องพวกนี้ มันอยู่กับสังคมไทยมาจนกระทั่งสังคมบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ปล่อยไว้อย่างนี้สังคมไม่ไหวแล้วจะต้องมีการปฏิรูปตำรวจ เขาก็คิดเรื่องนั้นกันนี้ไป
แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ ตกลงกันเมื่อวานนี้ แล้วก็แถลงข่าวออกมา
ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นข่าวดี ของคนที่เห็นว่าควรจะปฏิรูปตำรวจ
สุดท้ายมีจดหมายมีไลน์ถามกันมาเยอะ
อสกระทิงแดงไปถึงไหน ทำไมเรื่องเงียบไปเลย
ผมติดต่อกับอธิบดีกรมอายการต่างประเทศคุณอำนาจโชชัย
ท่านก็ได้ให้คำตอบว่า ยังไม่มีข่าวและไม่มีสัญญาณใดๆจากตำรวจ
จากตำรวจฝ่ายต่างประเทศ ว่านายบอสอยู่ที่ไหน
อายการก็ทำอะไรไม่ได้
อายการก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอายการรอรับเรื่อง
ถามอธิบดีอัยการว่า ได้มีการทวงถามอะไรกันยังไงไหมท่านบอกว่ายัง
แต่ว่าในระดับพูดคุยกันโดยวา
จาเนี่ย ได้หารือกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
แต่ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหว
และถ้าไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างนี้ไปเรื่อยจะทำยังไงไม่รู้
เพราะเขาบอกไม่มีความเคลื่อนไหวเขาไม่รู้
แต่คำถามก็คือว่า ได้พยายามที่จะติดตามตรวจสอบหรือไม่
หรือว่านั่งรอความเคลื่อนไหวอยู่เฉย
นั่งรอรับข่าวอยู่เฉย ให้คนมาแจ้งเหรอ
หรือว่ามีความพยายามที่จะหาเบาะแสว่าเอ๊ะนายบอสเนี่ย
น่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
ประเทศไหนที่เขาควรจะไปอยู่ได้ทำอย่างนั้นหรือยัง
อันนี้เราไม่ทราบเป็นเรื่องของตำรวจไม่ใช่เรื่องอายการ
เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ
ฟังดูแล้วน่าจะมีความหวังนะคะกอตรใช่ไหมคะ
ตรน่าจะมีความหวังผมว่าถ้าชุดนี้เอาจริงแล้ว
ไอ้ตำรวจที่ทำอะไรนอกรู่นอกทางเนี่ยจะไม่กล้า
ก็ถ้าเข้มแข็งจริงก็น่าจะทำได้นะคะ คุณผู้ชมรอดูกันต่อไปค่ะ น่าจะทำได้ครับ
สำหรับความหวังในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะครับ
เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงแล้วล่ะ
หวังว่าจะเดินต่อให้สุดกับเรื่องนี้นะฮะ